เป็นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยวันนี้นะคะ

กรมขนส่งฟันดีเจซ่า

อายการตีกลับสำนวนไม่ครบ

ตอนนี้เนี่ยดีเจเก่งพัทรศักดิ์ก็ขอโทษสังคม

คนปลอมเฟซบุ๊กณขณะนี้ด้วย

ผัดฟ้องต่อสารอีกหกวัน
ติดตามความคืบหน้าคดีนี้กันนะคะ

พนักงานอายการนำตัวนายภัทรศักดิ์

ยื่นผัดฟ้องต่อสารแขวงพระนครเหนือ
สามข้อหาค่ะ ข้อหาแรกคือขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ข้อที่สองข้อหาทำร้ายร่างกายเป็นเหตุให้ได้รับอันตรายทางร่างกายและจิตใจ
และข้อสามข้อหาทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจ
จากกรณีที่เป็นเรื่องเป็นราวกันนะคะขับรถกระบะถอยชนรถยนต์
คู่กรณีบริเวณถนนมิตรมัยตรีใกล้สนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดงค่ะ
โดยเหตุที่อายการต้องขอผัดฟ้องออกไปเนี่ยเนื่องจากพนักงานอายการเห็นว่า
สำนวนคดีที่พนักงานสอบสวนตำรวจนครบาลดินแดงรวบรวมยังไม่สมบูรณ์
ก็เลยสั่งให้พนักงานสอบสวนไปสอบสวนเพิ่มเติมในบางประเด็น
โดยก็ขอยื่นขอผัดฟ้องต่อสารออกไปเป็นเวลา หก วันนะคะ
และเมื่อสำนวนคดีแล้วเสร็จก็จะนำตัวนายภัทรศักดิ์มาส่งฟ้องต่อศาลแขวงพระนครเหนืออีกครั้งหนึ่ง
โดยสารก็นัดรายงานตัวอีกครั้งในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้ค่ะ
ถ้ามีโอกาสขับรถอีกก็จะเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น
แล้วก็ขอร้องสังคมนะคะว่าอย่าพาดพิงถึงครอบครัวของตัวเอง
เพราะตัวเองเนี่ยก็มีลูกเล็กอยู่เหมือนกัน ขณะเดียวกันก็ยืนยันนะคะว่าตอนนี้เนี่ย Facebook ของตัวเองตอนนี้ปิดไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้เล่น
เชียลอื่น ๆ อีกเลยนะคะ ดังนั้น Facebook ที่อาจจะเห็นกันอยู่ มีการโพสต์ข้อความต่างๆ ใช้ชื่อดีเจเก่งนายภัทรศักดิ์ต่าง ๆ เนี่ยไม่ใช่ Facebook ของตัวเอง
ซึ่งตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนระหว่างการรวบรวมหลักฐาน
เพื่อที่จะแจ้งความติดตามผู้ที่ปลอม เฟซบุ๊ก
มาดำเนินคดีต่อไปนั่นเองค่ะ
ส่วนด้านสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานคร
พื้นที่ ห้า ของกรมการขนส่งทางบกนะคะ
ก็ทำหนังสือเรียกตัวดีเจเก่งพร้อมทั้งคู่กรณี
ก็คือนายกวินการศรีรือชา
ให้มาพบกับเจ้าหน้าที่ภายในเจ็ดวัน

เพื่อลงโทษยึดใบขับขี่ดีเจเก่งเป็นเวลาหนึ่งปี
ส่วนจะมีการลงโทษคู่กรณีด้วยหรือเปล่า
นายกวินการก็ต้องการรับฟังข้อมูลก่อนนะคะ
ก็รอดูอีกทีว่าจะทำอย่างไรต่อ
บอกว่าตอนนี้ต้องคุยทั้งสองฝ่ายแหละ
เพราะว่าถ้ามีประวัติการขับรถของทั้งสองฝ่ายมาประกอบการพิจารณา
หากมีความผิดมากกว่านี้อาจลงโทษเพิ่มเติมนะ
แต่ยังระบุไม่ได้ว่าจะถึงขั้นของการยึดใบอนุญาตใบขับขี่หรือเปล่า
เพราะว่ามองว่าถ้าหากไม่พบพฤติกรรมใด
ก็เห็นว่าการลงโทษเท่านี้ก็ถือว่ามีความเหมาะสมแล้ว

อันนี้พอสำนักงานขนส่งกรุงเทพบอกมานะครับ